นงชาวนาก็มีการเก็บข้าวตากข้าวอะไรกันไป
ปรากฏว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งค่ะ
สองสามีภรรยานะฝ่ายสามีเนี่ยจะไปเก็บข้าวที่ตากไว้
ก็ตะโกนเรียกบอกเอ้ยเธอมาช่วยเก็บหน่อยเรียกเมีย
เมียไม่มาช่วยแทง

แม่ยายมาเห็นลูกสาวกำลังถูกลูกเขยแทงอยู่

หลายคนบอกอะไรจะขนาดนั้นน่ะ

นี่คือผู้เสียหายผู้บาดเจ็บนะคะ
อายุหกสิบแปดปีนี่คือแม่ยาย
ถูกลูกเขยคือนายชัยยะหรือนายยะเนี่ย
แทงเข้าไปที่ไหล่กับเอวโดนสองแผลเต็ม
ส่วนลูกสาวเธอก็คือภรรยาของคนก่อเหตุเนี่ยโดนไปสี่แผลนะคะ
หูหัวหลังแล้วก็ไหล่ โอ้โห
คนเดียวเนี่ยแทงเขารัวไปหกแผลเลย
คือคนก่อเหตุหรือว่านายยะเป็นลูกเขยเนอะ
ทีนี้ลูกสาว
ลูกสาวของภรรยาที่เป็นลูกติดนะคะ

ลูกสาวของคนเจ็บอะเออลูกสาวคนเจ็บเนี่ยเป็นลูกติดนะ
คือลูกสาวคนเจ็บเนี่ยบอกว่านายชายะคนก่อเหตุเนี่ยเป็นสามีใหม่ของแม่

ถูกต้องแล้วก็เพิ่งจะมาอยู่กินกันไม่นานนี่เอง
แล้วทะเลาะกับแม่ทะเลาะกับแม่เรื่องที่ไม่ยอมไปช่วยเก็บข้าวที่ตากเอาไว้

แล้วก็ใช้มีดพกแทงแม่หลายครั้งพอยายมาช่วยยายก็โดนแทงไปอีก

ทีนี้ได้คุยกับเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านบอกว่าเออก็จริงอย่างนั้นแหละ
นายชัยยะคนนี้เพิ่งเข้ามาเป็นลูกเขยบ้านนี้ได้สองปีเอง
แต่ได้ยินเสียงทะเลาะกันประจำเลย

เมาแล้วลงไม้ลงมือกับเมียด้วย
แต่ไม่คิดว่าครั้งนี้ลงมีดเลยอะ มันเมาทุกวันแต่ไม่รู้มันกินกินเหล้าเลยเนาะ อืม มันไปกินอะไรบ้างต่ออะไรก็ไม่รู้เลย ไม่เคยรู้ประวัติเขา อืมไม่รู้มันไปคิดอะไร ไม่เคยรู้ประวัติ แล้วปกติเขานิสัยเป็นคนยังไง
กินแล้วมันดี อืม เพราะมันกินแล้วมันเลวยิ่งกว่าหมาอีกอะมันทำแม่เขานะบีบคอเกือบตายนะตอนนั้นนะ

เวลาไม่กินเหล้าก็เป็นคนดี

คุมตัวมาสอบสวนเบื้องต้นเดี๋ยวรอดูอาการของผู้เกาะเหตุด้วย

ทีนี้ถามว่านายชัยยะให้การว่ายังไงบ้าง
สารภาพค่ะบอกว่าผมแทงจริงแต่กี่ครั้งผมไม่รู้
เพราะมันหนึ่งชุลมุนและสองผมเมาจนจำอะไรไม่ได้
ถามว่าแล้วจะทำยังไงทีนี้แทงเขาไปแล้วทั้งเมียทั้งแม่ยาย
คุณจะเอายังไงชายะบอกว่า
ผมอยากจะกราบขอโทษแม่ยายและภรรยาจากใจ
และขอโอกาสคืนดี
โทษทั้งสองครับเพราะว่าผมเมามากผมไม่ได้ตั้งใจถ้าผม ตอนนั้นมันเมา
พ่อพ่อไม่เอาแล้ว ได้คุยกับพ่อนายชัยยะด้วยนะคะ
พ่อนายชายะเองก็บอกว่าจริงแล้วที่ผ่านมาก็เห็นลูกชายกับลูกสะพ้ายรักกันดีนะ
เอาข่าวเอาน้ำมาส่งกันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีเหตุการณ์อะไรยังไงเกิดขึ้น
ลูกพ่อเป็นคนผิดอะเนาะมันจะเกิดอะไรก็ต้องปล่อยตามเวรตามกรรมแล้วล่ะ

ผิดผิดผิด